คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
ที่เราต้องพูดเรื่องวัคซีนนะคะนั่นก็เพราะว่าเวลานี้ค่ะ
หลายหลายประเทศเขาก็เริ่มฉีดกันไปแล้วในขณะที่ไทยนะคะ
ก็คืออยากให้คนไทยค่ะทุกคนนั้นปลอดภัยแล้วก็ได้รับวัคซีนโควิด
ที่มีประสิทธิภาพและก็เหมาะสมที่สุด
เหมือนกับสำนวนไทยที่ว่าช้าช้าได้พร้าเล่มงามค่ะ
สำหรับจำนวนวัคซีนโควิด สิบเก้า นะคะ ที่รัฐบาลไทยทำสัญญาสั่งซื้อ
มีด้วยกันทั้งหมด สอง ตัวค่ะ รวมแล้วนะคะ หกสิบสาม ล้านโดส
โดยแบ่งเป็น หนึ่ง วัคซีนแอสตราเซเนกาและมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดค่ะ
หกสิบเอ็ด ล้านโดส แล้วก็สองค่ะ ซีโนแวคไบโอเทคอีก สอง ล้านโดสค่ะ
ซึ่งจากจำนวนที่ว่านี้นะคะหากเทียบกับประชากรแล้วเนี่ย
มีความครอบคลุมเพียงแค่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หรือประมาณ สามสิบสอง ล้านคน
แต่นี่ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นจากปลายปีที่แล้วเกือบสามเท่านะคะซึ่งที่ตอนนั้นค่ะ
ครอบคลุมเพียง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ และสองตัวที่ไทยเลือกซื้อนี้
มีประสิทธิภาพดีมากแค่ไหนนะคะ ตัวแรกเลยคือวัคซีนซีโนแวคไบโอเทคค่ะ
ที่เราจะได้รับมาฉีดก่อนในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์

ปัจจุบันค่ะจากการทดสอบมีประสิทธิภาพอยู่ที่
มากกว่าวัคซีนซิโนแวค สองจุดห้า เท่าค่ะ
แล้วก็มีประสิทธิภาพล่าสุดนะคะอยู่ที่ เจ็ดสิบ
ซึ่งก่อนที่ผลการทดสอบล่าสุดจะออกมานี้นะคะ
ซึ่งมากกว่าวัคซีนผู้ท้าชิงรายอื่นๆถึงสองเท่าค่ะ

นะคะ ถ้านับทั่วโลกตอนนี้นะคะ ที่มีการพัฒนาโดยรวมแล้วเนี่ยมีทั้งหมด สิบห้า ตัวค่ะ
แต่ที่มีการทำสัญญากับหลายๆประเทศนะคะมีอยู่ทั้งหมดเก้าตัว
และในจำนวนนี้นะคะก็มีที่นำมาฉีดแล้วรวมทั้งหมดเจ็ดตัวค่ะในอย่างน้อยเจ็ดสิบหกประเทศ
แต่ถ้าถามว่าเอ๊ะแล้วที่วัคซีนตัวไหนที่ประสิทธิภาพดีที่สุดในตอนนี้
เพราะจากการทดลองในอาสาสมัคร เจ็ดหมื่น คนนะคะ มีประสิทธิภาพมากถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
กำลังขึ้นแท่นเป็นผู้นำในบรรดาผู้ท้าชิงวัคซีนทั้งหมดเลยนะคะ
โดยเฉพาะค่ะเมื่อผลทดสอบออกมาบอกว่า
ฉีดแค่เพียงหนึ่งโดสก็ได้ประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมแล้ว
แถมยังเก็บรักษาในอุณหภูมิความเย็นมาตรฐานได้อีกด้วยค่ะ
เพราะวัคซีนตัวอื่นต้องการสองโดสหมดเลย
จะมีการวินิจฉัยการทดสอบการฉีดวัคซีนสองโดสในการยืนยันประสิทธิภาพ
ต่อมาในจุดที่ว่าถ้าในเมื่อวัคซีนยังไม่มีประสิทธิภาพแน่ชัด

ช้าได้พระเล่มงามจริงหรือเปล่า
คำตอบนั้นนะคะก็ขึ้นอยู่กับว่าเราอดทนอยู่แบบนี้ได้นานแค่ไหนค่ะ
เพราะการฉีดวัคซีนนะคะจุดประสงค์หลักเลยก็คือ
การป้องกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ
แล้วก็นำไปสู่สิ่งที่เรียกว่าภูมิคุ้มกันหมู่
แต่หากในชุมชนที่เราอยู่นะคะหรือประเทศของเรานั้น
มีคนได้รับการฉีดวัคซีนแค่ไม่กี่คนค่ะ
ไวรัสโควิด สิบเก้า ก็จะสามารถแพร่ระบาดต่อไปได้เรื่อยๆ
นั่นจึงไปเห็นว่าเอ๊ะทำไมเราถึงต้องรีบฉีดวัคซีน
และการต้องรีบฉีดวัคซีนที่ว่านี้นะคะ
ก็ต้องให้ครอบคลุมประชากรมากที่สุดด้วยเช่นกัน
แต่ทีนี้ค่ะก็มีการถามกันอีกว่า
แล้วเจ้าภูมิคุ้มกันหมู่ที่เอ่ยถึงนี้นะคะ
จะต้องฉีดวัคซีนให้ครอบคลุมประชากรมากแค่ไหนถึงจะบรรลุผลสำเร็จ
คำตอบที่ออกมาในตอนนี้ค่ะก็คือ
ฉีดวัคซีนแบบเต็มศักยภาพหรือฉีดสองโดส
ซึ่งต้องครอบคลุมประชากรทั้งหมด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปค่ะ
หรืออีกประมาณการหนึ่งนะคะจากภาพที่ว่า
ไม่พบการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในพื้นที่นั้นแล้วค่ะ
แต่ถ้าเราไม่รีบฉีดวัคซีนนะคะก็คงต้องลุ้นภาพข้างหน้าแบบอย่างหลังค่ะ
ซึ่งกว่าที่เราจะได้กลับมาใช้ชีวิตแบบปกตินะคะ
เหมือนอย่างก่อนเกิดการระบาดก็แทบจะมองไม่เห็นภาพเลยค่ะ

แต่จริงแล้วค่ะการที่เราไม่ฉีดวัคซีนในตอนนี้นะคะ
ก็อาจจะทำให้เราเปิดประเทศไม่ได้
แต่จากการประมาณการกลับไปใช้ชีวิตปกติจากการฉีดวัคซีนของทั่วโลกนะคะ
ในตอนนี้ค่ะพอจะมองภาพคำตอบได้บ้างแล้วว่า
เราต้องอดทนอยู่แบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน
สิบหก ประเทศทั่วโลกค่ะ มีการฉีดวัคซีนไปแล้วมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ล้านโดส
เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าล้านแปดแสนสามพันสี่สิบสี่ โดสต่อวันค่ะ
โดยในอาเซียนนะคะเริ่มฉีดไปแล้วทั้งหมด สาม ประเทศค่ะ
คือเมียนมา มีประชากรที่ฉีดอย่างน้อย หนึ่ง โดส
เปอร์เซ็นต์ สองค่ะคือสิงคโปร์มีประชากรที่ฉีดอย่างน้อยหนึ่งโดส สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์
และอินโดนีเซียค่ะมีประชากรที่ฉีดอย่างน้อยหนึ่งโดส ศูนย์จุด
เจ้าหน้าที่ระดับสูงด้านโรคติดเชื้อในสหรัฐอเมริกา
กำหนดไว้ว่าค่ะ ควรฉีดวัคซีนให้ครอบคลุม เจ็ดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรค่ะ
ถึงจะสามารถกลับไปสู่สภาวะปกติได้
ซึ่งเปอร์เซ็นต์ความครอบคลุม เจ็ดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ว่านั้นนะคะ
เมื่อนำมาเทียบกับอัตราการฉีดวัคซีนในปัจจุบัน
ที่เฉลี่ยวันหนึ่งทั่วโลกฉีดแค่ ห้าล้านแปดแสนโดสเท่านั้นเนี่ย
การที่จะทำให้บรรลุผลสำเร็จในการกลับสู่ปกติก็อาจต้องใช้เวลาหลายปีค่ะ
คำนวณแล้วนะคะหากครอบคลุมประชากร เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฉีดวัคซีนคนละสองโดส
เราอาจต้องใช้เวลาอยู่กับสภาวะแบบที่เป็นอยู่นี้นานถึงห้าปีค่ะ
นี่ก็ถือว่าลดมาเกือบสองปีแล้วนะคะ
เพราะก่อนหน้านี้มีการคาดการณ์ไว้ค่ะว่าเราอาจต้องทนอยู่แบบนี้ไปถึงเจ็ดปีเลย
ถ้าหากการฉีดวัคซีนยังเป็นไปแบบเนิบช้านะคะ หรือเรียกว่าเต่าคลาน
เว้นระยะห่างทางสังคมไปแบบยาวเลย
ส่วนเหตุผลที่ต้องฉีดสองโดสนะคะนั่นก็เพราะว่าวัคซีนแต่ละตัวค่ะ
มีการออกแบบมาให้ระบบภูมิคุ้มกันสร้างเซลล์ความจำ
ที่จะคอยจดจำแล้วก็ป้องกันการบุกรุกนะคะจากเชื้อโรคที่เป็นอันตรายต่างๆ
แม้ว่าเราจะไม่เคยเผชิญกับมันมาก่อนก็ตามค่ะ
และการฉีดสองโดสนี้นะคะก็จะทำให้ได้ประสิทธิภาพสูงที่สุด
ยกตัวอย่างเช่นนะคะ วัคซีนไฟเซอร์ค่ะ
ที่การฉีดหนึ่งโดสจะลดความเสี่ยงการรับเชื้อได้ประมาณ ห้าสิบ
แต่พอฉีดสองโดสค่ะกลับมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นเป็น เก้าสิบ
ซึ่งนอกเหนือจากที่ว่ามานั้นนะคะ อีกหนึ่งค่ะที่เป็นกังวลในการฉีดวัคซีนล่าช้าก็คือ
กันเกรงว่าไวรัสค่ะจะมีการกลายพันธุ์
ทำให้วัคซีนที่มีอยู่ตอนนี้นะคะไม่สามารถต้านทานได้
เช่นกรณีของไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์แอฟริกาค่ะ
ที่ประสิทธิภาพของวัคซีนแอสตราเซเนกาไม่เป็นดังหวัง
จนต้องมีการระงับการฉีดทันทีค่ะ
เมื่อสงสัยเราหาคำตอบ เคลียร์คัด ชัดเจน ใน The Answer ไทยรัฐออนไลน์